วันนี้ปกติวันอังคารต้องประชุมคอรมอใช่ไหม
ท่านนายกลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมก็จะไปประชุมพรุ่งนี้แทน
บางทีก็บอกแม่รู้ว่าเห็นรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกไม่ใช่เลยนะฮะ นายกไปตรวจน้ำท่วมเลยเลื่อนประชุมคอรมอ
แล้ววันนี้รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยก็เลยมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยมาด้วยเพราะวันคล้ายวันเกิดคุณเนวินชิดชอบ
สวัสดีครับท่านครับ นี่นะฮะสนามช้างเซอร์กิต สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีพิธีประกำช้างเนื่องในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดอายุหกสิบสี่ปี
ก็ทำพิธีตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาของชาวบุรีรัมย์นี่นะฮะ

คุณอนุทินแล้วก็สสพรรคภูมิใจไทย
ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับคุณเนวินชิดชอบ
คือที่เค้กที่นำมาเป่าเทียนวันเกิดเนี่ยนะฮะ
เขียนว่า Happy Birthday อาจารย์ใหญ่ที่เคารพ
หลังจากนั้นคุณเนวินก็ ให้พรกลับไปยังหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วย
บอกว่าขอให้เป็นพักที่ยุติความขัดแย้งทางการเมือง
สามารถสร้างทำตรงนี้ได้
ทำให้พักการเมืองต่างการเมืองไทยเนี่ยเลิกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้ได้
การเลือกตั้งครั้งหน้าขอให้ได้สอสอมาเป็นร้อยคน

พร้อมกับประกาศว่าอยากจะมีลูกศิษย์เป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่ง
หากการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่สามารถผลักดันให้คุณอนุทินเป็นนายกได้
ครูใหญ่คนนี้จะขอลาออกเลยนะฮะ

เราลงสนามเลือกตั้งไปด้วยกัน
ความหมายอย่างที่หัวหน้าพรรคพูดไว้ครับ
ต้องร้อยขึ้นครับ ขอบคุณครับ